ดูปัญหายาเสพติดหน่อยนะคะปัญหาเรื้อรังแล้วก็ปัญหาใหญ่ในสังคมไทย
ตอนนี้มันต้องบอกว่าเกินเรื่องไปมากจริงอาทหารเหลือเกินนะครับ
คนขายยาเนี่ยบุกเข้าไปขายยาถึงในมหาวิทยาลัยเลยอะ
ไม่ได้แคร์อะไรใดทั้งนั้นนะคะแต่ตำรวจเขาก็ตามรวบตัวได้ค่ะ
นี่คือโฉมหน้าของนายนเรนทรเต๊ฮิรันวัยสี่สิบสองปีหรือว่านายซุปนะคะ
โดนตำรวจนครบาลบางเขนจับกุมพร้อมของกลางเป็นยาบ้าแปดถุง หนึ่งพันหกร้อย เม็ด

นายซุปคนนี้ถูกจับกุมได้บริเวณหน้าห้องน้ำภายในมหาวิทยาลัยเลยนะคะ
ซึ่งชุดสืบสวนสนบางเขนบอกว่าตำรวจสืบทราบมาว่า
ในห้องน้ำของมูลนิธิโครงการหลวงในมหาวิทยาลัยนี้เนี่ย
ประมาณช่วงพักเที่ยงของทุกวันจะมีกลุ่มพนักงานที่เป็นวัยรุ่นนะคะ
เข้าไปมั่วสุมซื้อขายแล้วก็เสพยาเสพติดกัน
แบบไม่แคร์สถานที่ไม่แคร์คนรอบข้างเลย
ตำรวจก็เลยไปซุ่มสังเกตการณ์แล้วก็เจอนายซุปคนนี้ยืนอยู่
ท่าทางดูมีพิรุษเลยแสดงตัวขอตรวจค้นเลยค่ะ

นายซุปรับสารภาพนะคะบอกว่าเออยาบ้าอันนี้เป็นของนายปาน
แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่านายปานชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
นายปานเอามาฝากไว้พอมีลูกค้ามาขอซื้อ
นายปานก็จะสั่งให้เอายาบ้าไปส่งให้ลูกค้าตามสถานที่ต่างค่ะ
ซึ่งตำรวจก็นำตัวนายซุปคนนี้ส่งตัวให้พนักงานสอบสวน
สนบางเขนดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ